คุณผู้ชมคะเรามีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่นะคะ
ซึ่งก็รายงานเข้ามาว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ประสบกนิกรชาวไทยนะคะก็พร้อมใจกันจุดเทียนน้อมรำลึก
ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่บริเวณหน้าประตูพระบรมมหาราชวังค่ะ
และจนถึงขณะนี้นะคะประชาชนยังคงเดินทางไป
ที่หน้าพระบรมมหาราชวังเพื่อน้อมถวายบังคมเพิ่มขึ้นเรื่อย
ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ประชาชนก็เดินทางมาร่วมวางดอกไม้
เพื่อน้อมถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
เช่นเดียวกับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ก็มีประชาชนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
ที่เดินทางมาร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาบริเวณประตูรอบพระบรมมหาราชวัง
มีประชาชนทยอยเดินทางมาจุดเทียนน้อมใจ
เพื่อรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า ท่ามกลางความโศกเศร้า
โดยนางสาวหลุยนะคะ ประชาชนชาวลาว
ซึ่งเป็นหนึ่งในประชาชนที่มาร่วมจุดเทียนถวายอาลัย
กล่าวว่าเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืด
เพราะต้องการแสดงออกถึงความจงรักภักดี

และจะรอร่วมพิธีสำคัญในช่วงเช้าวันนี้
ซึ่งแม้ตัวเองจะเป็นคนลาวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเพียงแค่ สี่ ปี
แต่ก็รับรู้ได้ถึงความรักความห่วงใย
ที่พระองค์ท่านมีต่อประสบนิกร

เป็นคนลาวค่ะ

แต่แบบหนูมาอยู่ที่นี่แบบ หลายปีอะสี่ห้าปีแล้ว
แต่ก็นับถือท่านมาใส่ดินของท่านอยู่

ถึงไม่ใช่คนไทยแต่ก็ รักท่านนะครับ
ขณะที่บรรยากาศรอบพระบรมมหาราชวัง
โดยเฉพาะบริเวณประตูวิเศษชัยศรี
มีประชาชนมาจับจองพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืน
เพื่อรอรับขบวนเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ในช่วงเช้านี้

กล่าวว่าเดินทางมาพร้อมกับเพื่อนเจ็ดคน
เนื่องจากวันนี้บริษัทประกาศหยุดงาน
โดยมานอนพักที่สนามหลวงตั้งแต่เที่ยงคืน
เพื่อต้องการได้มีโอกาสรับขบวนเสด็จ

เราทั้งหมด มีความตั้งใจที่จะมาส่งท่านจริงๆและมารับเสด็จ
ก็อยากจะบอกพ่อว่าลูกของลูกประชาชนชาวไทยทุกคน
ยังรักพ่อเหมือนเดิมพ่อจะอยู่ในใจของประชาชนทุกคน
ทุกสิ่งอย่างเรายังน้อมรับคำที่พ่อสอนอยู่เสมอว่า
เราจะอยู่ด้วยความพอเพียงสามัคคีรักใคร่ปองดองกันค่ะ
ขณะที่นางมาลัยสุกเกษมนะคะ
ประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ
ตั้งแต่เวลาสามนาฬิกาพร้อมกับครอบครัวรวมเจ็ดคน
เพื่อต้องการมาร่วมถวายความอาลัยเช่นเดียวกัน
และกล่าวว่ายังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต
มาจากสุวรรณภูมิค่ะมาสี่คนค่ะมาตั้งแต่ตีสามค่ะ
เราจะทำความดีเพื่อพ่อค่ะ
เดินตามรอยพระพุทธบาทของท่านค่ะ
ทางนี้นะคะก็มีการจัดกำลังตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลสาม
และกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่ประมาณหนึ่งร้อยนาย
จัดแถวเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัย
และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมถวายความอาลัยค่ะ
นอกเหนือจากประสงค์นิกรที่เดินทางมาร่วมถวายความไว้อาลัย
แล้วก็แสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศแล้วนะคะ
ก็ยังมีประชาชนที่มีจิตอาสาค่ะ
นำดอกไม้อาหารแล้วก็น้ำดื่มนะคะมาแจกจ่าย
โดยบอกว่าเป็นการแสดงออกนะคะ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี แล้วก็ต้องการทำความดีถวายแด่พ่อหลวงค่ะ
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากบริเวณหน้าราชนาวีสโมสรค่ะ